ที่จังหวัดบุรีรำตั้งแต่ สิบเก้า มกราคมแล้วล่ะ
ที่มีกลุ่มวัยรุ่นเขาทะเลาะกันอยู่กลางถนน

เป็นทหารเกณฑ์นะคะจะปลดประจำการเมษายนนี้อยู่แล้วอะค่ะ

ตำรวจเขาก็พยายามสืบหาคนร้าย

สุดท้ายคนร้ายเข้ามอบตัวแล้ว
พร้อมกับปืนที่ใช้ก่อเหตุด้วยนะคะ

กลางดึกวันที่สิบเก้ามกราคมค่ะ

ทหารเกณฑ์ค่ายแห่งหนึ่งในจังหวัดนครราชศรีมา
ถูกยิงเข้าที่กลางอกจนเสียชีวิต

ผู้ก่อเหตุเข้ามอบตัวกับตำรวจที่สพลำปลายมาตรแล้ว

ตำรวจก็พาตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
หน้าร้านจำหน่ายวัสดุเกาะสร้าง
ในตำบลโคกสะอาดนะคะ

ก็ได้มีการทำพิธีชาปนกิจ

ตำบลบ้านยางในอำเภอธเมนชัย
ที่จังหวัดนครราชศรีมาบ้านเกิดแล้ว

เป็นวันที่ลูกได้หยุดพักจากการฝึกซ้อมในค่ายทหาร

ตกดึกมีกลุ่มรุ่นน้องที่สนิทกันกับลูกชาย

เที่ยวงานกาชาติที่ลำปลายมาตร
แล้วมีเรื่องกับวัยรุ่นเจ้าถิ่น

เขาก็ออกไปพร้อมกับเพื่อนอีกหนึ่งคน

ไม่คิดเลยนะคะว่าจะต้องมาสูญเสียลูกไปแบบนี้

อยากที่จะให้ลงโทษอย่างสะสม

แต่ตัวคนที่เจ็บ

คือจะไปเอารุ่นน้องกลับบ้าน

แล้วตัวเขาก็ลงไปเคลียร์

แล้วแต่กฎหมายเขาจะจัดการนะ
ความจริงแล้วพ่อก็อยากให้ไปด้วยกันนั่นแหละ

แต่มันก็ทำไม่ได้

แต่นี่พ่อก็อาศัยคนคนนี้แหละที่

หาซื้อข้าวซื้อน้ำกินทุกวันนี้

แต่พอ

คนที่อยู่ก็สู้ชีวิตต่อไป

คนที่อยู่ก็สู้ชีวิตต่อไปนะ

เรียกออกให้ไปช่วยให้หน่อยว่าแบบเออมีเรื่องทะเลาะกัน

เคสแล้วนะที่เราอ่านมาส่วนใหญ่คนไปช่วย

ของร้านขายวัสดุก่อสร้างในที่เกิดเหตุ

นายธนสุขรามอายุสี่สิบสาม
บอกว่าช่วงเกิดเหตุเขากับภรรยากำลังนอนหลับอยู่ในบ้าน
ได้ยินเสียงวัยรุ่นขี่รถจักรยานยนต์วิ่งไล่กันไป

แต่ไม่แน่ใจว่าเป็นเสียงจากฝ่ายไหน
มารู้อีกทีตอนเช้าว่ามีคนถูกยิงเสียชีวิตนะคะ

บันทึกภาพเอาไว้ได้วินาทีที่เกิดเหตุนะคะ

คือมีรถจักรยานยนต์ของกลุ่มผู้ตายมาสี่คัน

ไปถึงหน้าร้านเนี่ยผู้ตายเอาปืนยิง

ดีไล่ออกมาพอดีมีคันหนึ่งล้มครับ
ไอ้คันที่ตามนี่ล้มพอคันที่ตามล้ม
คันที่เสียชีวิตนี่ก็กลับมา
กลับมาพอดีผมได้ยินเสียงปืนสองปั้งครับ
ทีนี้มาดูในกล้องที่ภาพในกล้องที่ปรากฏนะครับ
พอดีมันมีวัยรุ่นยิงกันคนละปั้ง
แต่ไม่รู้ว่าฝ่ายไหนยิงก่อนฝ่ายไหนยิงหลัง
ทีนี้ก็วิ่งขึ้นรถแล้วก็แยกย้ายกันไป

เพราะว่าไม่มีใครกล้าออกมาดูแต่ว่าดูตามความเป็นจริงในกล้องครับ
ก็คือฝ่ายที่วิ่งไล่ออกมาเนี่ยล้ม
แล้วไอ้ฝ่ายฝ่ายที่เสียชีวิตเนี่ยก็กลับมา
พอกลับมาก็มาแลกดวนปืนกันนะครับคนละปั้ง
ดวนกันก็ต่างฝ่ายต่างแยกย้ายครับ
พอมารู้ข่าวอีกทีก็ตอนเช้าว่ามีคนเสียชีวิตนะครับ
ดังนั้นถ้าตามภาพในกล้องวงจรปิดนี้

ทางผู้ตายยิงใส่ก่อนแล้วก็จะมายิงซ้ำ
ฝั่งนั้นเขาก็เลยยิงสวนกลับ ผู้ตายเสียชีวิตเลย
ทีมข่าวก็ไปคุยกับพ่อของผู้ต้องหาค่ะ

คุณแม่ของผู้ต้องหาคือแม่ค้ำจุนสีเขียวอายุห้าสิบ
แม่บอกว่าหลังลูกชายก่อเหตุ
ลูกชายโทรมาบอกลูกชายอีกคนซึ่งก็คือพี่ชาย
บอกว่ายิงคนตายที่ยิงเพราะป้องกันตัว
ไม่ตั้งใจจะทำให้ตายครอบครัวก็เลยปรึกษากัน
ก็พาลูกชายคนก่อเหตุไปมอบตัวเผื่อโทษหนักจะกลายเป็นเบา
ยืนยันว่าไม่ได้คิดจะหลบหนีตั้งแต่ต้น
เพียงแต่ว่าตอนแรกมันตกใจไปหน่อย
ยอมรับว่าเขาได้ยิงจริง เพราะว่าเขาทั้งทั้งครูเขานั่นยิงเขาก่อนเขาบอกว่าจังซี่ เขาบอกว่ายิงตั้งเก้านัดว่าซั่นลบอยู่จังซี่แต่เขามี เขาก็มีปืนลูกซองของเขาล่ะ เขาบอกว่าเขาก็ยิงไปนัดหนึ่งกับถึงเขาเลย ครับ อืมแต่คือยิงไปเพื่อ ป้องกันเพื่อป้องกันตัว เขาบอกว่าจังซี่ถ้าว่านั้นเขาก็สิยิงมันผมตาย เบื้องต้นนายโกเมนก็โดนไปทั้งหมดสี่ข้อหาด้วยกันนะคะ
ข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาร่วมกันมีอาวุธปืน
เครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยผิดกฎหมาย
พกพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
และข้อหายิงปืนในที่สาธารณะค่ะ
ตอนนี้ถูกนำตัวไปฝากขังต่อที่ศาลจังหวัดบุรีรัมย์เรียบร้อยแล้วนะคะ